พาคุณผู้ชมไปที่ยะโสธรนะคะผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าทนมาสุดแล้วสุดจะทนแล้วจะไม่ทนอีกแล้วนะคะ
ลองวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีสุดท้ายนี่ค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วมีใครก็ไม่รู้ค่ะ
ชอบเอาขยะมาทิ้งเขาก็เลยขึ้นป้ายแบบนี้เลย
ไอ้สิ่งที่เบลอเนี่ยคือคุณผู้ชมไปหาอ่านเองนะ
นี่แหละค่ะคุณสมใจกิจจารักษ์เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองพาโลน
หมู่ที่สี่ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองยะโสธรค่ะ
เขาก็บอกว่าทำมาทุกวิถีทางแล้วนะฮะทั้งห้ามทั้งปรามทั้งปรับ
แต่ก็ยังไม่ได้ผลคนก็ยังไม่เกรงกลัวใดค่ะ
ยังแอบเอาขยะมาทิ้งจนล้นป่าชุมชน
ตรงนี้มันเป็นป่าช้าเก่าแก่พื้นที่กว่าสี่สิบเจ็ดไร่
พื้นที่รอยต่อระหว่างตำบลทุ่งแต้กับตำบลทุ่งนางโอกนะคะ

ทำให้เกิดไฟป่าสร้างความเสียหายลุกลามนะคะ
ตรงนี้มันเป็นป่ายูคาลิปตัสเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาก็ปลูกไว้ทีนี้
ป่ายูคาลิปตัสมันก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะมลพิษก็ตามมา
สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านก็เลยปรึกษาหารือกับคณะกรรมการ
ที่อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะอยู่บริเวณพื้นที่นะคะ
ได้ข้อสรุปบอกว่าให้ขึ้นป้าย ป้ายข้อความตามที่ปรากฏนะคะ
ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ขอสาบแช่งผู้ฝ่าฝืนให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
ให้เป็นมะเร็งมดลูกด้วยเถิด
แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชายคือให้ไม่แข็ง
อิสตรีอย่างดิฉันไม่ควรที่จะพูดคำนี้ออกไป
คุณผู้ชมทีนี้พอขึ้นป้ายมันก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้นทันทีนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านสาวบอกว่ามีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
แต่จริงแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่น
จากต้องการปรามคนที่ลักลอบทิ้งขยะเท่านี้ตรงนี้เท่านั้น
ข้อความบนป้ายก็ไม่เห็นว่าจะไม่เหมาะสมตรงไหนแต่อย่างใดนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคำว่า

คือก็นั่นแหละฮะ
ของผู้ชายจุดบอกแข็งนี่แหละครับ
ก็หมายถึงว่าก็ขอให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนี่แหละ
คือขอให้อวัยวะเพศชายไม่แข็ง

คือถ้าเกิดคุณผู้ชมจะนึกออกคือ

สตรีเพศอย่างดิฉันไม่ควรที่จะพูดนะคะ อืมนะฮะ